ถึงว่าตอนนี้เส้นเสียงจะยังอักเสบแต่ยังคงเดินหน้าให้ความช่วยเหลือตามโรงพยาบาลต่างๆอยู่นะคะ

อย่างล่าสุดค่ะได้ส่งมอบเรือเร็วที่ทำด้วยอลูมิเนียมขนาดสองคูณห้าเมตร
พร้อมกับอุปกรณ์ติดตั้งในเรือครบชุดมูลค่าหนึ่งล้านบาทให้กับทางโรงพยาบาลหลังสวนจังหวัดชุมพร
เพื่อนำไปใช้เป็นเรือเร็วกู้ชีพทางน้ำ
ซึ่งพี่ตูนเองเปิดเผยว่าเรือลำดังกล่าวได้รับตั้งแต่ตอนที่วิ่งในโครงการเก้าคนละเก้าแล้ว
ปรึกษากับทางทีมงานว่าจะมอบเรือลำนี้ให้กับโรงพยาบาลหลังสวน
ซึ่งเรือลำดังกล่าวเป็นเรือที่ใช้วัสดุที่ทันสมัยที่สุด
และมีความปลอดภัยที่สุดของเมืองไทยในขณะนี้
โดยทางพี่ตูนเองก็ฝากขอบคุณทุกภาคส่วนมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ
ที่ ชุมพรเนี่ยน้ำจะท่วมทุกปี แล้วจะมีปัญหามากในการขนย้ายคนป่วย

ถ้าได้เรือลำนี้ไปก็น่าจะสะดวกสบายมากขึ้น
แล้วก็ช่วยคนในตอนวิกฤตน้ำท่วมได้

ตั้งแต่ช่วงที่ วิ่งผ่านจังหวัด สุพรรณบุรี
ก็เปิด โรงงานเปิดบริษัทให้เราเข้ามาพักผ่อน

แล้วก็สามารถไปต่อได้จนจบโครงการที่แม่สายนะครับ
วันนี้ก็ยังใจดีมอบเรือลำนี้
เป็นประโยชน์ต่อไปกับสาธารณประโยชน์เองนะครับ
ก็ขอบคุณบริษัทสกุลศรีมากครับ
ส่วนอาการเส้นเสียงอักเสบของพี่ตูนนะ
เขาบอกว่าตอนนี้อาการดีขึ้นตามลำดับนะคะ
แต่ยังคงต้องงดใช้เสียงในการร้องเพลงไปก่อนหนึ่งเดือนเต็ม
เวลาพูดเนี่ยก็ต้องใช้เสียงต่ำอย่างเมื่อสักครู่นี้

ส่วนงานคอนเสิร์ตที่รับไว้ในเดือนนี้จำเป็นต้องยกเลิกไปก่อนนะคะ
ซึ่งพี่ตูนเองก็ต้องขอบคุณทางเจ้าภาพทุกคนที่เข้าใจด้วย

ถ้าเกิดว่าพี่ตูนเนี่ยไปฝืนร้องเพลงทั้งที่เส้นเสียงยังอักเสบแบบนี้ในอนาคต
อาจจะไม่สามารถส่งความสุขให้กับแฟนผ่านเสียงเพลงได้อีกนะ
คนก็เข้าใจแหละว่าให้เวลาพี่ตูนพักผ่อนกันหน่อยนะ
เฉพาะเส้นเสียงเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าต้องใช้ในการทำอาหารกินด้วย
แต่ว่าจริงพี่ตูนเวลาเขาพูดเขาเสียงต่ำอยู่แล้วนะ

มันก็เลยไม่รู้สึกถึงความแตกต่างเวลาให้

แต่ว่าไม่เป็นไรแฟนก็ส่งกำลังใจให้กับพี่ตูนได้นะคะ